และคนในโซเชียลกำลังช่วยตามหาเจ้าของแบงค์ร้อยแบงค์นี้
เพราะว่าบนแบงค์ร้อยแบงค์นี้มีข้อความสำคัญ
และข้อความตรงนั้นชาวโซเชียลเขาบอกว่า
โอ้โหแบงค์นี้น่าจะมีคุณค่าต่อเจ้าของเป็นอย่างมาก
คุณผู้ชมดูนะครับว่าเขาเขียนข้อความว่าอะไร
น่าจะหมายถึงช่วงวันเวลานะครับ
คือวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คุณมันเหมือน ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบแปด เนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า

เงินที่ลูกให้ครั้งแรกนี่เขียนไว้แล้วก็เซ็นไว้แบบนี้บนแบงค์ร้อย
เรื่องนี้แหละครับกลายเป็นเรื่องที่สร้างความสนใจให้กับ
ผู้ที่ได้รับแบงค์ร้อยนี้ต่อมาเรื่อยคุณ
คิดดูจากปีสี่เก้าจนมาถึงตอนนี้ปีหกสาม
คนที่รับแบงค์ร้อยนี้มานะฮะ
เอามาโพสต์บอกว่าแบงค์นี้มันน่าจะมีประวัติความเป็นมา
คงเป็นแบงค์ที่มีคุณค่าทางจิตใจ
และเป็นความทรงจำที่แสนพิเศษกับเจ้าของมาก
แล้วก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
มีคนกดแชร์แล้วมากกว่า สี่พัน ครั้งนะคุณ
โดยนายคามินช่อชัยทิพย์เจ้าของโพสต์นะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ตามจนเจอเจ้าของโพสต์
แล้วก็อยากจะพูดคุยกับเจ้าของโพสต์

ก็เล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราบอกว่า
ได้รับแบงค์ร้อยมาก็เห็นข้อความอยู่บนแบงค์
ตอนนั้นไปซื้อของเลยอยากจะตามหาเจ้าของ
เพราะเชื่อว่าแบงค์นี้มีคุณค่าทางจิตใจ
ต่อผู้เป็นเจ้าของที่ได้รับเงินเมื่อปีสี่เก้า
ไม่น่าเชื่อเลยว่าผ่านไปไม่ถึง๑วัน
ข้อความที่เขาโพสต์ก็ถูกแชร์ออกเป็นจำนวนมาก
และไปเจอเจ้าของธนบัตรจริง
ใช่ค่ะคุณนี่คือดิฉันไปอ่านอีกโพสต์นึงนะ
โพสต์หนึ่งเนี่ยชื่อว่ายายส้มปี๊ด
ออกมาโพสต์บอกว่านี่ลายมือของพ่อ
ทั้งตัวเลขตัวอักษรลูกจำได้ดี
แวบแรกคิดว่าแค่ลายมือคล้ายกันเลย
ปรูปเอาไปถามคำตอบที่ได้คือลายมือพ่อเอง
พ่อเขียนเองปีสองห้าสี่เก้าตอนนั้นยังเรียนอยู่มหก
ตัวเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าให้เงินพ่อ
เนื่องด้วยอะไรแต่มันคงมีคุณค่าทางจิตใจกับพ่อมาก
จังหวะพอดีกับวันนี้เป็นวันเกิดของเรา
อีกสามวันข้างหน้าเป็นวันเกิดของพ่อ
อยากจะขอแลกคืนเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดกับพ่อ
มูลค่าเงินไม่มากแต่มีมูลค่าทางจิตใจสำหรับผู้สูงอายุ
โอ้โห นะครับ

ก็กลายเป็นประเด็นแล้วฮะว่าตกลงใครเป็นเจ้าของแบงค์นี้นะครับ
ก็มีคนมาแสดงตัวเป็นเจ้าของธนบัตรสองคน

หนึ่งในนั้นคือนายวิชัยชัยแสนสุขอายุห้าสิบเก้าปี
โดยนายวิชัยได้เห็นโพสต์เลยพิมพ์เข้าไปแจ้ง
ธนบัตรใบนี้เป็นของผมครับ
พร้อมกับแนบที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ
จากนั้นก็มีหญิงสาวรายหนึ่งโพสต์ถามนายวิชัยต่อว่า
จะพิสูจน์อย่างไรว่าเป็นของนายวิชัยของลุงจริง
ซึ่งต่อมานายวิชัยก็ตอบกลับไปว่า

ข้อความตอบกลับของลุงวิชัยได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
บางคนบอกว่าอ่านแล้วก็ร้องไห้
รู้สึกดีใจแทนลุงที่จะได้ธนบัตรใบนี้
กลับมาเก็บไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็
จากเห็นข้อความที่โพสต์ไปมาแล้ว

เราก็เลยตามหาลุงวิชัย
ไปสัมภาษณ์ไปสอบถามลุงวิชัย
ลุงวิชัยเล่าให้ฟังบอกว่าจำธนบัตรใบนี้ได้เป็นอย่างดี
เพราะว่าลูกให้มาตอนที่ทำงานได้เงินเดือนเดือนแรกของลูก
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อย
ก็เลยตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกเป็นที่ระลึก
แล้วก็เขียนธนบัตรไว้เพื่อเหมือนเก็บความทรงจำ

แต่เมื่อช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
คือตัวคุณลุงวิชัยได้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์

เอ้ามาดูอีกทีก็พบว่าเอาธนบัตรที่อุตส่าห์เก็บไว้มาหลายปีคุณ
จากปี สี่เก้า ถึงปี หกสาม เนี่ยกี่ปีเข้าไปแล้วฮะ
ปีแล้วนะนะครับมันไม่อยู่แล้ว
ทีนี้ครับก็ออกไปตามหาธนบัตรที่มีคุณค่าและมีประวัติ
มีเรื่องราวนี้ว่าเป็นธนบัตรที่ลูกชายได้เงินเดือนเดือนแรกในการทำงาน
ออกไปถามหาที่ร้านขายอาหารเอ้าไม่มีแล้วเขาคงทอนกันไปเรื่อย
ทีแรกทำใจแล้วล่ะเพราะยังเหลือธนบัตรอีกหนึ่งใบที่ลูกชายให้
แต่ทีนี้ครับพอเห็นโพสต์เห็นอะไรแล้วก็ได้คืนกลับมา
รู้สึกดีใจมากที่มีคนเห็นคุณค่าของธนบัตรใบนี้
ที่มีการเขียนเรื่องราวแค่ข้อความสั้นนี้
แล้วก็เก็บไว้ให้จนกระทั่งเจอลุงวิชัย
ลุงวิชัยได้ยืนยันกับเจ้าของโพสต์
ด้วยการส่งภาพธนบัตรใบที่เหลืออยู่อีกหนึ่งใบ
นี่นะครับพร้อมกับถ่ายรูปลายมือและลายเซ็นของตัวลุงเอง
เพื่อเป็นการเซ็นให้ดูว่าลายเซ็นลุงเนี่ย
คือลายเซ็นที่เหมือนกับธนบัตรแบงค์ร้อย
ใบที่ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ
เพื่อให้เจ้าของโพสต์นำไปเป็นหลักฐาน
ในการตรวจดูในการที่จะเปรียบเทียบลายมือลายเซ็นต์นะครับ
ล่าสุดนะครับก็ได้มีการติดต่อรับมอบธนบัตรคืนแล้ว
หลังจากนี้คุณลุงบอกว่าเฮ้ยจะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลย
แล้วก็จะเก็บไว้มอบให้ลูกต่อไปด้วย
เพราะถือเป็นธรรมที่มีคุณค่านะครับ
ถ้า
ให้เขารู้ว่าเงินนี้ที่เขาได้เงินเดือนมา
เนี่ยกว่าเขาจะได้เงินหาเงินได้เนี่ยแล้วมาให้เรา
เราก็เลยอยากเก็บเอาไว้มากกว่าว่ามันเป็นคุณค่าว่า
ถ้าอนาคตถ้าเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย

ว่าเราที่เขาให้เราครั้งแรกในชีวิตที่เขาหาได้
เราเลี้ยงเขาโตมาแล้วแล้วเขากว่าเขาจะหาเงินได้
เนี่ย เขาได้คลิปแรกเอามาให้เราเราก็ยังเก็บเอาไว้
นี่แหละครับก็สรุปว่าเจอธนบัตรแล้วนะฮะ
ด้านของนี่ลูกชายของคุณลุงวิชัย
ที่ทำงานและเอาเงินให้พ่อตั้งแต่ปีสี่เก้า
แบงค์ร้อยใบนี้แบงค์ที่มีความหมาย
ลูกชายชื่อว่าคุณรังสรรชัยแสนสุขตอนนี้อายุสามสิบสามปีเลยนะ
บอกว่าไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเก็บเงินเดือนก้อนแรก
ใบแรกที่ผมให้พ่อเอาไว้
จำได้แค่ว่าตอนนั้นผมทำงานได้เงินเดือนครึ่งเดือน
ประมาณ สามพัน กว่าบาทแล้วผมก็แบ่งให้พ่อ
จะมารู้ว่าพ่อเก็บไว้ก็ตอนที่มีคนโพสต์เรื่องราวนี้
แล้วก็ตามหาเจ้าของธนบัตรใบนี้
และพ่อก็แสดงตัวว่าพ่อเป็นเจ้าของด้วยนะฮะ

เพราะธนบัตรใบนี้มีความสำคัญกับครอบครัวของเราเป็นอย่างมาก
มีความหมายต่อผมและมีความหมายต่อพ่อของผมมากนะครับ
ไม่รู้ครับ เพราะว่าพ่อไม่เคยบอกใครเขาเก็บไว้ของเขาเอง
คุณผู้ชมฮะในข่าวนี้มีธนบัตรสองใบถูกต้องไหมครับ
ใบแรกก็คือใบที่สรุปแล้วคุณบรังสรรค์ให้คุณพ่อวิชัยไว้
และกลายเป็นใบที่ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลคือใบนี้ นะครับ ค่ะ
ส่วนอีกใบที่เมื่อกี้คุณอาริยาเล่าให้ฟัง
คือใบที่คุณพ่อวิชัยเอามาเปรียบเทียบให้ดู
ว่าอีกใบผมก็เขียนเขียนลายเซ็นไว้เหมือนกันถูกต้องไหม
ก็คือโพสต์ของคุณส้มปี๊ดใช่ไหม
ที่คุณส้มปี๊สเนี่ยออกมาเขียนว่าธนบัตรใบที่ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลเนี่ย
คือของพ่อเธอก็คือของคุณลุงวิชัย

เออคือแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชม
คือมันเหมือนกับว่ามีคนสองคนมาบอกว่าเนี่ยคือเจ้าของธนบัตร
แต่เขามีการพิสูจน์กันเรียบร้อยแล้ว
คือสรุปคือเป็นของลูกชายที่ให้คุณพ่อ
คุณส้มปี๊ดเป็นผู้หญิงที่เธอก็จำลายมือ
คิดว่าเป็นของพ่อไงแต่ท้ายที่สุดแล้ว
พอเธอพิสูจน์แล้วลายเซ็นมันไม่ใช่
โอเคสรุปแล้วเป็นของคุณรังสรรค์ลูกชาย
ของคุณลุงวิชัยที่ให้คุณพ่อไว้ทั้งหมดเลย
เงินเดือนก้อนนั้นนะครับให้คุณพ่อไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ส่วนผู้หญิงที่โพสต์ก็คือโพสต์ที่ชื่อว่ายายส้มปี๊ดเนี่ย
สรุปว่าเธอก็อาจจำผิดเหมือนกันสรุปว่าไม่ใช่เป็นแบงค์ของเธอนะฮะ
เรื่องราวนี้ก็จบลงด้วยความประทับใจในโลกโซเชียลนะครับ
ในโลกโซเชียลเขาบอกว่าโอ้โหเรื่องเล็กแบบนี้
กลายเป็นความประทับใจที่ยิ่งใหญ่จริงนะฮะ
ใช่พอเราได้อ่านข้อความแล้วเราก็ยังอยากให้แบบว่า
เจ้าของอะโดยเฉพาะคุณพ่อได้เก็บธนบัตรอันนี้เอาไว้เนี่ยนะคะ ใช่ครับ